อีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ก็คือกรณีที่คนร้ายบุกเข้าไปข่มขืนพยาบาล

วันเวลาผ่านไปในช่วงปลายเดือนนี้เอง

ร่วมกันกับหน่วยอรินทราช สองหก นั้น
สามารถจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุได้ย่านซอยกิ่งแก้ว
และวันนี้คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนที่พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระขนง
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
นายธนพลนินพัฒน์อายุ ยี่สิบเก้า ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลพระโขนง
ถูกตำรวจนครบาลประเวศคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นหอพักที่ตั้งอยู่ภายในซอยศรีนครินทร์เก้า

บุกเข้าข่มขืนผู้ช่วยพยาบาลสาว
เมื่อเช้ามืดของวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ก่อนถูกตำรวจปิดล้อมจับตัวได้เมื่อค่ำวานนี้
และจุดนี้นะคะก็คือบ้านพักข้างจุดเกิดเหตุค่ะ
ซึ่งเป็นเส้นทางที่คนร้ายใช้ลักลอบขึ้นมา
โดยได้ใช้บันไดนะคะด้านข้างบ้านพักค่ะ
เดินทางขึ้นมานะคะจนถึงระเบียงชั้นสอง

ก่อนที่จะปีนข้ามไปยังห้องพักของผู้เสียหายที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แล้วลงมือก่อเหตุก่อนหลบหนีไปค่ะ
จากการสอบสวนนายธนพลให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง

โดยในวันเกิดเหตุเดินทางมาจากย่านปฐุมวัน
แล้วหลงทางมาที่บริเวณซอยศรีนครินทร์เก้า

แล้วพบว่าประตูด้านหลังของห้องผู้เสียหายเปิดอยู่

แต่ผู้เสียหายตื่นขึ้นมาพบพอดี
จึงใช้ปืนที่พกมาข่มขู่
และลงมือข่มขืนจำนวนสองครั้ง
โดยใช้ถุงยางอนามัยระหว่างข่มขืนเหยื่อ
เพื่อป้องกันตัวเองและตัวเหยื่อทั้งสองครั้ง

ติดต่อกลับไปยังผู้เสียหายจึง

สอบสวน จนสามารถจับตัวคนร้าย

โดยเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
บุกรุกเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่น
อันเป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของเขาโดยปกติสุข
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่

ตำรวจจะคุมตัวนายธนพลกลับไปยังสถานีตำรวจนครบาลประเวศ
แล้วจะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังเป็นผลัดแรกในวันพรุ่งนี้
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน